เหตุใหญ่เหตุนี้นะครับที่จังหวัดพัทธลุงนะฮะ
สองคนนี้เป็นเพื่อนกันนะฮะ

ก็เลยชวนกันลงขันซื้อเหล้า
คนละยี่สิบบาทไหมเองยี่สิบค่ายี่สิบ

ปรากฏขี่มอเตอร์ไซค์ไปไปถึงร้านเหล้า
เอ้าค่าก็ออกยี่สิบแล้วไงไหนยี่สิบของเอง
อีกฝ่ายไม่ให้ฮะเกิดเป็นการทะเลาะกัน
สุดท้ายคุณผู้ชมแทงกันตาย

เพราะว่าพบศพคนถูกแทง
ก็คือนายสิทธิกรจันทรัฐอายุยี่สิบห้าปีนะฮะ

ตำบลปันแต่ที่อำเภอควนขนุนจังหวัดพัทธลุงนะครับ
ก็ถูกแทงที่อกซ้ายเลยคุณเข้าหัวใจเลยนะฮะ
ส่วนที่หลังและตามลำตัวก็มีแผลถูกฟันกว่าสิบแผลนะครับ
ส่วนถนนหน้าบ้านพบรถจักรยานยนต์สีดำแดง
ของผู้ตายล้มอยู่และพบร่องรอยการต่อสู้ตรงนี้
เพราะมีรอยเท้านะครับของผู้ตายสร้อยพระมีเงินมีแบงค์ยี่สิบคุณเนี่ย
แบงค์ยี่สิบต้นเหตุตกอยู่ใกล้กับรถจักรยานยนต์
ตำรวจสพควนขนุนเก็บไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดนะครับ
ทีนี้เจ้าของบ้านก็คือนางนุสราบอกว่าตอนนั้นนอนอยู่ในบ้านได้ยินเสียง
เพื่อนบ้านเข้ามาเรียกบอกว่ามีคนถูกแทงนอนตายอยู่หน้าบ้านแล้วนะฮะ
เธอก็รีบออกมาดูอ้าวพบว่ามีคนถูกแทงตายจริง
นายสิทธิกรตายแล้วอยู่หน้าบ้านก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ครับ
บอกว่าก่อนหน้านี้ไม่ได้ยินเสียงทะเลาะวิวาสหรือเสียงคนร้องให้ช่วยนะฮะ
คุณผู้ชมฮะตำรวจก็ทราบแล้วว่าผู้ก่อเหตุคือใคร
เพราะว่าไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นเพื่อนกันคุณ
เพื่อนกันก็คือชื่อว่านายสิทธิชัยหนูจันทร์อายุ ยี่สิบหก ปี

หลังก่อเหตุนะหลบหนีไปจากจุดเกิดเหตุแต่ครับ
เดินไปที่บ้านของนายบุญเสริมพันฤทธิดำอายุหกสิบปี
ซึ่งเป็นอดีตผู้คุมเรือนจำแห่งหนึ่ง
อยู่ห่างจุดเกิดเหตุประมาณห้าร้อยเมตร

นายสิทธิชัยไปขอให้นายบุญเสริมอดีตผู้คุมเรือนจำ
พาตัวเขาไปมอบตัวกับตำรวจ
แล้วทำไมถึงมาหาอดีตผู้คุมเรือนจำคะ
ใช่เพราะว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่นับถือ

เคารพนับถือทีนี้เขาคงแบบว่าหนีไปแล้วรอบหนึ่งใช่ไหม
แต่ว่าตัดสินใจครับขอให้ผู้ใหญ่ที่เคารพเนี่ย
พาไปมอบตัวหน่อยส่วนเมื่อกี้ก็เห็นอาวุธมีดที่ใช้แทงคุณ
โอ้โหทั้งยาวทั้งแหลมเลยนะฮะ
ฟังเสียงของนายบุญเสริมคนที่พานายสิทธิชัยไปมอบตัวนะครับ
มอบตัวเรื่อง ซึ่งลูกซึ่งลูกเต้าหมดเลยแต่ว่ามันเตะคนตาย มันว่าลุงอยู่ไหม คือครับ คือกับพวกมันมันหลับตื้อเลยนะ มาตามมาลุงใช่ไหมคะ อ๋อ

ส่วนตัวผู้ต้องหาเองคือนายสิทธิชัยก็ถูกควบคุมตัวไว้นะครับ
แล้วก็สอบปากคำตัวเขาก็ให้การกับตำรวจแล้วคุณนะ
ว่าเป็นคนแทงผู้ตายจริง
ก่อนเกิดเหตุเขานั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของผู้ตาย
คือนายสิทธิกรออกไปที่ร้านค้าในหมู่บ้าน
เพราะอะไรคุณตกลงกันไว้แล้ว
ว่าจะหุ้นเงินกันคนละยี่สิบบาทเอาไปซื้อเหล้า
ขันกันซื้อเหล้ากินนะครับตัวเขาเองควักควักแบงค์ยี่สิบออกมาแล้วนะ

แต่ผู้ตายไม่ยอมควักเงินออกมาสักทีก็เลยมีปากเสียงกันนะครับ
ตัวของผู้ก่อเหตุอ้างว่าผู้ตายชักมีดปลายแหลมเล่มนั้นออกมาเพื่อจะทำร้ายเขาก่อน
จนเกิดการแย่งมีดกันสุดท้ายตัวของผู้ก่อเหตุคว้ามีดไว้ได้
และด้วยความโกรธจึงกระหน่ำแทงผู้ตายจนเสียชีวิต
หลังก่อเหตุไม่ได้คิดหนีครับก็เดินไปมอบตัวกับผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ
หลังสอบปากคำตำรวจจะแจ้งข้อหาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ยี่สิบ
เป็นเหตุในการลงขันซื้อเหล้านะครับ